เรื่องของผลการแข่งขันตัวใบสุดท้าย

เล็กแรกเจอกันมาเนี่ยนะครับเป็นขอนแก่นนะครับ
ชนะก่อน สองหนึ่ง แล้วก็มาได้ประตูขึ้นนำจากจุดโทษนะครับนาที หกสิบสาม
ปาโรคอนราโดนะครับลุกขึ้นมาสังหารเองไม่พลาดนะครับ
สกอร์รวมเป็นสามต่อหนึ่ง จากนั้นครับนาทีหกสิบเก้า
พานุพงศ์หานสุริแบ็คขวาทีมเยือนเนี่ยไปตัดฟาว
ผู้เล่นของนครปฐมครับก็โดนเหลืองที่สองเป็นใบแดงไล่ออก
ขอนแก่นยูนี่เหลือสิบคนนะครับช่วงหลังก็บี้เลยครับนครปฐม
ได้เปรียบตัวผู้เล่นตีเสมอหนึ่งหนึ่งจากลูกโมงของอเมดลาทิฟ
แล้วก็ได้ประตูครับนาทีเก้าสิบครับจะหมดเวลาอยู่แล้วครับ
เสือป่าราชาบุกหนักนะครับแล้วเป็นพุทธไซโคเจริญครับ
กองกลางทีมชาติลาวสำรองทีเด็ดซัดเสียบมุมเข้าไป
ต้องต่อเวลาครับ ต่อเวลาไปสามสิบนาทีก็ยังเสมอกันอยู่นะครับ
ด้วยสกอร์นี้สกอร์รวมนะครับ
กลายเป็นว่าต้องดวนจุดโทษตัดสินกัน
แล้วก็มีช็อตเด็ดนะครับเซฟไปคนละครั้งครับ
ยิงข้ามคานแล้วก็เป็นวรากรทองใบครับ
แล้วก็ยิงนี่คือประตู
ครับปีหน้าเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุดนะครับ ก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกนะครับ
ของสโมสรที่เล่นในลีกสูงสุดการันตีแล้วนะครับสามทีมหนองบัวพิชยะ
แชมป์ไทยลีกสองรองแชมป์เชียงใหม่ยูเนเต็ดแล้วก็อันดับสามเป็นขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับ
เจอกันในฟุตบอลไทยลีกหนึ่งฤดูกาลหน้าครับ ขณะที่โค้ชไข่อภิสิทธิ์ไข่แก้วอดีตผู้ช่วยโค้ชทีมชาติในยุคของโค้ชซิโก้
กิติศักดิ์เสนาเมืองก็กลายเป็นบุคลากรในวงการกีฬาอีกรายที่ติดโควิดสิบเก้า
โดยการท่าเรือแห่งประเทศไทยนะครับหน่วยงานต้นสังกัดปัจจุบันของทางโค้ชไข่ก็เผย
ไลน์ว่าสาเหตุน่าจะมาจากการออกไปรับประทานอาหารนอกบ้านนะครับซึ่งก็มีอาการจนต้องไปตรวจเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน
ก็ทานข้าวด้วยกันเมื่อวันที่สิบเจ็ดเมษายนแล้วก็ติดโควิดสิบเก้า
ก่อนที่ผลตรวจจะออกมาในช่วงค่ำวันศุกร์ก็ติดเชื้อเช่นกัน
ตอนนี้โค้ดไข่ก็อยู่ระหว่างการรอรับการรักษาตามอาการ
ส่วนการท่าเรือแห่งประเทศไทยกำลังสอบสวนโรค
เพื่อค้นหาผู้สัมผัสที่มีความเสี่ยงสูงเพิ่มเติม
แล้วก็จะดำเนินการป้องกันตามมาตรการที่เหมาะสมต่อไปครับ